ไก่เราอยู่กันห่างประมาณนี้

วันนี้เราจะมาพูดถึงดวงชะตาราศี
ที่หมอไก่แอบกระซิบว่าจะมีเกณฑ์เป็นเศรษฐีป้ายแดงเลยเหรอคะ
อ่าใช่ค่ะในวันนี้นะคะเราจะมาเจาะลึกในเรื่องของการเงินโดยเฉพาะนะคะ
ว่าราศีไหนที่ดวงการเงินปังดวงการเงินเปรี้ยงกันบ้าง
มาดูกันเลยนะคะที่ราศีแรกนะคะอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากเรานะคะ
นั่นก็คือชาวราศีเมทุนนั่นเอง
เฮ้ยหมอไก่ครับ
ราศีเมทุนนั่นมันราศีของผมเองนะ
นี่ค่ะราศีเมทุนคุณจะเป็นเศรษฐีป้ายแดงเหรอคะ

เรียกได้ว่าพลิกจากดินสู่ดาวเลยก็ว่าได้นะคะ
ดวงชะตาโดยรวมของชาวราศีเมทุนเข้าขั้นว่าดีมาก
โดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองเนี่ย
ถือว่าดีแบบจัดเต็มเลยค่ะ

ซึ่งเป็นดาวคู่มิตรจะโคจรอยู่ในเรือนการเงินเรือนกระดุมพระของชาวราศีเมทุน
ส่งผลดีแบบมหาศาลเลยค่ะกับชาวราศีเมทุนนะคะ
ก็คือการเงินของชาวราศีเมทุนเนี่ย
จะดีขึ้นมีโอกาสรับทรัพย์มากขึ้นนะคะ
ถ้าสมมุติว่าใครที่ทำการค้าการขายในช่วงนี้อาจจะเต็งนองน้อยบ้างนะคะ

เขาเรียกว่าการค้าการขายก็จะเริ่มค่อยปรับตัวดีขึ้นนะคะ
แต่ว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนเป็นเรื่องของการค้าขายบนโลกออนไลน์เนี่ย

ปกติทางนี้เขาไม่ขายเขาซื้ออย่างเดียว

คือดวงชะตาของชาวราศีเมทุนเนี่ยบอกว่าดี

พูดได้เลยนะคะว่าเหนื่อยมาก

เมถุนอย่างผมที่ว่ากันว่าเก็บเงินไม่อยู่

ถ้าสมมติว่าใครที่มีปัญหาเก็บเงินไม่อยู่นะคะ
ขอแนะนำว่าให้เก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสดค่ะ

ฝากคุณประจำสงสัยจะไม่ได้คืน
เอาหมอไก่ราศีต่อไปเลยฮะ อ่า
ราศีต่อมานะคะที่แบบว่าโอ้โหดวงชะตาดีและปังมากนะคะ
นั่นก็คือชาวราศีกรกฎนั่นเองค่ะ

เรียกได้ว่าดวงชะตาดีโดยเฉพาะในเรื่องของเงินเงินทองทองนะคะ
ชาวราศีกรกฎเนี่ยจะสามารถหาเงินได้มากนะคะ
เนื่องจากดาวอาทิตย์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินเนี่ย
จะโคจรมาทับในดวงชะตาของเขา
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมนี้ยาวไปหนึ่งเดือนเต็มเลย
เขาเรียกว่าได้รับอานิสงส์ผลดีนะคะในเรื่องของการเงิน นี่ราศีกรกฎคือใครรู้ไหมคะหมอไก่ คุณแจ๊กกะรีนค่ะ ดิฉันต้องเกาะเขาเหมือนกันค่ะได้สองคนแล้วค่ะ ใครครับ คุณแจ๊กกะรีนเหรอ อะสรุปว่าจะดีนะจะดีนะ ใช่เลยค่ะสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ
ถ้าสมมติว่าคุณหวังนะคะในเรื่องของการเงิน
หรือว่าผลประโยชน์ผลตอบแทนเนี่ยมีโอกาสที่จะสมหวังอย่างมากเลยค่ะใช่ค่ะ
คุณแจ๊กกะลีนนี่ก็เป็นอีกคนนึง

คนนั้นก็เน้นซื้อเหมือนกัน
แล้วอย่างนี้จะมีวิธีเก็บเงินยังไงสำหรับราศีกรกฎ

เช่นเดียวกันค่ะก็คือจริงแล้วทั้งสิบสองราศีนะคะ
สามารถใช้วิธีการก็คือเก็บเงินในรูปแบบที่ไม่ใช่เงินสดนะคะ

การทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของน้ำนะคะ

ถือว่าเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ

ค่ะส่วนอีกหนึ่งราศีที่เตรียมตัวจะเป็นเศรษฐีป้ายแดงก็คือ

ก็เรียกได้ว่าดวงชะตาเนี่ยดีขึ้นมากเลยนะคะ

คุณมีปัญหาในเรื่องของการเงินนะคะ

ตอนนี้ก็จะเริ่มหมุนเงินออกมากขึ้นนะคะ

มันก็จะค่อยคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ

มีโอกาสที่จะได้รายได้จากสองช่องทางนะคะ

จากการทำงานจากกิจกรรมงานการงาน

ก็จะให้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีนะคะ

ยังไม่มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องของพวกโชคลาภหรือว่าลาบลอยนะคะ
คือชาวราศีตุลจะได้ลาบอีกทางหนึ่ง

อาจจะทำงานอื่นงานพิเศษงานเสริมงานแปลก
อะไรพวกนี้ก็จะได้เงินเยอะขึ้นค่ะ
ล่ะอันนี้ก็ครบทั้งสามราศีที่มีเกณฑ์จะเป็นเศรษฐีป้ายแดงนะคะ

เคล็ดลับยังไงที่จะทำให้เราได้เป็นเศรษฐีบ้างไหมคะหมอไก่
ถ้าสมมติว่าใครที่ไม่ได้อยู่ในสามราศีเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ก็อย่าเพิ่งน้อยใจนะคะวันนี้หมอไก่มีวิธีการตรวจดวงโชคลาภ
แบบง่ายนะคะที่คุณสามารถที่จะดูได้ด้วยตัวของคุณเองค่ะ
อย่างแรกเลยนะคะก็คือให้ดูหน้าของตัวเองก่อน

เดี๋ยวให้ส่องดูหน้าหมายความว่าไงครับหมอไก่ครับ

แล้วให้เราพิจารณาใบหน้าของตัวเราเองนะ คะ ค่ะ
ถ้าสมมุติว่าในช่วงนี้ใบหน้าของเราโอ้โหดูสว่างสดใสดูมีเลือดฝาด
ในช่วงนี้แหละค่ะมีโอกาสที่จะได้โชคลาภ
แล้วถ้าหน้ามืดหน้าดำเลยนะครับ อ่านะคะถ้าสมมติว่าหน้าหมองไปดูอีกวิธีหนึ่ง ค่ะ
ก็คือให้ดูมือของตัวเราเองนะคะอ่าถ้าสมมติว่ามือของเราเนี่ยมีจุดแดงขึ้นนะคะ
จุดแดงเนี่ยก็คือหมายถึงความโชคดี นะคะ อุ้ย มีจุดแดงค่ะแต่คัน
มันน่าจะเป็นน่าจะเป็น อันนี้ไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ ไม่เกี่ยวค่ะ
ก็คือจุดแดงเนี่ยมันจะหมายถึงเรื่องของความโชคดีนะคะ
โดยเฉพาะจุดแดงที่ขึ้นบนเนินอาทิตย์นะคะ
จุดแดงที่ขึ้นบนเนินอาทิตย์เนินอาทิตย์ก็คือเนินที่อยู่ใต้นิ้วนางของเรา
ใต้นิ้วนาง เฮ้ย อ่าใช่ค่ะ อุ้ยมีดิมีจริงด้วย
โอ้มีมีฝีจริงด้วย ใช่ค่ะ
เฮ้ยขึ้นมันใหญ่หน่อยได้ไหมอันนี้อันนี้ปากกาแดงหรือจุดแดงก็ไม่แน่ใจค่ะหมอไก่
แนะนำให้ไปหาหมอไม่ใช่หมอไก่นะไปหาหมอโรคผิวหนังอะ
นั้นมันหิดมีมีทำไงหมอไก่
นะคะถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยโอ้โหมีจุดแดงเนี่ยบนลายมือเนี่ยบนมือของเราเนี่ยก็ถือว่าเราเนี่ยจะได้โชคลาภแบบมหาศาลเลยนะคะ
ใช่ค่ะแล้วมีอีกวิธีหนึ่งนะคะก็คือความฝันให้โชค

ใช่เลยค่ะถ้าสมมติว่าในช่วงนี้นะคะโอ้โหคุณฝันคือหลับแล้วฝันไปนะคะ
โดยเฉพาะฝันเกี่ยวกับพวก พวกคนตายนะคะ พวกของเหม็นๆ พวกสิ่งปฏิกูล อืมเออ
หรือว่าฝันเห็นพวกกุ้งหอยปูปลาอะไรพวกนี้เลือดน้ำเหลืองอะไรพวกนี้
ฟังดูเหมือนจะไม่ค่อยดีนะคะแต่ว่าเป็นความฝันที่ให้โชคแสดงว่าคุณเนี่ย
กำลังจะมีโชคลาภในไม่ช้านี้ค่ะ น้องใบตองค่ะคุณคุณเคยฝันเห็นของเหม็นไหม
หรือคุณไม่ต้องฝันคุณ ก็เห็น ดิฉันเคยเห็นฝันเห็นคุณน่ะ
ฝันเห็นผม ใช่มันน่ากลัวพอไหมคะหมอไก่

ก็คือถ้าเกิดใครสังเกตหน้าตัวเองแล้วหน้าดูสดชื่นสดใส
ก็มีโอกาสจะเป็นเศรษฐีแหละมีโอกาสจะได้รับทรัพย์ใช่ไหมหมอไก่

หรือว่าสังเกตที่บริเวณมืออย่าแกล้งเอาปากกาแดงมาจุดนะคะ

มีจุดแดงบ้างไหมหรือแม้กระทั่งว่าเอ๊ะเราเคยฝันเห็นอะไรที่
หมอไก่อาจจะบอกว่าเป็นสิ่งเหมือนสิ่งปฏิกูลสิ่งไม่ดีอะไรแบบนี้
แต่แปลว่าจะฝันกลายเป็นดีถูกไหมคะ
ใช่ค่ะจากร้ายเนี่ยจะกลายเป็นดีค่ะ
เอาล่ะครบถ้วนไปแล้วเนาะรวมไปถึงสามราศีที่มีเกณฑ์จะเป็นเศรษฐีป้ายแดง
แล้วก็สามวิธีที่เราจะดูเคล็ดลับว่าจะทำยังไงที่ฉันจะได้เป็นเศรษฐีด้วยค่ะ
เอาล่ะคุณผู้ชมฮะโอ้โหวันนี้ถือว่าได้เรื่องราวเยอะแยะมากมายจากหมอไก่เลยนะ

พรุ่งนี้เรายังเจอกันจำได้ใช่ไหมมีนัดกันนะเอ๊ะพรุ่งนี้
พรุ่งนี้เราจะได้พูดคุยกันเรื่องอะไรครับหมอไก่ครับ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะมาเช็คดวงกันนะคะสามราศีที่มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาบในช่วงนี้ค่ะ

เอาล่ะเอาล่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณหมอไก่
มากนะครับ ขอบคุณหมอไก่ครับ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้นะคะ